มาที่อีกหนึ่งเรื่องพาไปดูคลิปความน่ารักของสาวประเภทสองคนนี้
เขามีความตั้งใจจะรายงานข่าวค่ะมีกิมมิคที่สวยเก๋มากมาย
แต่ว่าตอนท้ายคลิปจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะวิธีค่ะและตอนนี้นะคะฉันอยู่ที่ไร่นา

ขึ้นไปแบบเป็น head tone แล้วนะคะ จะเป็นเสียง whistle แล้วนะคะคำขานถูกอกถูกใจชาวโซเชียลไปเต็มๆค่ะ คลิปนี้โพสต์โดยสาวประเภทสองนะคะ ชื่อว่า Naughty หรือ

จะบอกว่าถึงน้องไม่ได้มีความฟัญญาเป็นนะคะ
แต่ว่าน้องได้นะ

สำคัญมากนะเวลาแบบว่าไปทำรายงานอะไรอย่างนี้
แล้วเขาเลือกเลือกเครื่องแต่งกายสถานที่ในการเปิดหน้า

เจ็บเพื่อให้คนตลกและขำน้องค่ะ
อยากรู้ว่าเสียงดังปักตอนชนตอนท้ายเนี่ย
เอฟเฟคหรือหรือว่าเป็น
หนูอย่าชนจริงเลยพี่รู้สึกว่าทุ่มเท

เดี๋ยววันหลังจะเชิญมาถ้าพี่มิ้วไม่สบายป่วยจะหยุดจะลา

อันนี้ฉันยอมอะดิฉันสู้เขาไม่ได้

สรรค์ไงเด็กเดี๋ยวนี้นะ
เก่งนะชอบชอบเวลาที่แบบน้องแสดงออกแบบนี้

แล้วก็เป็นการแสดงความคิดสร้างสรรค์ให้แบบหลายคนได้เห็นได้ไอเดียด้วย
ใช่ทำต่อไปทำต่อไปนะคะ